แต่ว่าเป็นกูรูเกี่ยวกับตัวเลข
แน่นอนค่ะพี่แจ๊กรีนไปบุกบ้านค่ะ

จะเป็นยังไงไปชมสกู๊ปพิเศษนี้เลยค่ะ

ได้มาขอพรพระพิคเนธนะคะว่าแต่
แม่สวัสดีค่ะอุ้ย
ได้มาเยี่ยมบ้านแม่ด้วย

สามแสนกว่าบาทมั้ง อย่างเงี้ย เดี๋ยว แม่พูดครับ

ทำไมหนูนั่งล่างนั่งบน
ภาพถ่ายลำบากไหมคะให้ขึ้นข้างบนไหมคะ แผน
แผนแผนแผนไทยลำบากดูนั่งเอ
หนูนั่งเถอะ หนูต้องมาทานข้าวบ้านแม่บ้างนะ

ไม่มีตำตำปูนา
นางเอามาให้แบบโอ้โหไข่แน่นมากเลย

ใช่บ้านชิวว่าก็คือขอสัมภาษณ์แม่เลยละกันนะคะ
ก็บ้านหลังนี้ก็คือแม่มาอยู่นานยังคะ

เข้ามาจะเจอพ่อพระพิคเนตเลยอันนี้ปังขนาดไหน
ไม่รู้ว่าเรามีความรู้สึกว่าพ่อชอบปวด
พ่อพ่อเป็นเทพที่ชอบโชว์
สมมุติแม่ซื้อหกหมื่นสมมุตินะงวดนี้ซื้อหกหมื่นหกหมื่น
มอยกับแม่แล้วนะคะนี่จะพามาห้องห้องพระห้องทำงานไม่รู้นะแม่

ก็เลยจ้างเด็กมาแต่งตัวให้
ประดับ ประดับแต่งหมดเลยดูที่มีมงกุฎด้วย
ชอบมากดูสิเล็บยังเพชรเลยเห็นป่ะ

ทาเวทปังมาก

สวยจังเลยแม่ หนูชอบองค์นี้หนูทำบุญไปแล้ว สวยเนาะเนี่ยองค์
ดูงามดูแบบชดช้อย

เซ็นเช็คสิบล้าน อ๋อไม่ เซ็นเช็คสิบล้าน
ทำงานอย่างนี้เหรอ นี่ไม่ ทำงานอย่างนี้ก็จะมีเอกสาร

โต๊ะนะ อยู่บนโต๊ะไม่ค่อยนั่งตรงนี้
ไม่เห็นจะชัดเลยพี่แจ๊คไหนตัวเลข จริงเหรอ ขโมยลอตเตอรี่เขามาอยู่ คุณผู้ชมหลายคน
งงว่าเอาไหนอะไหน มันไม่มีตัวเลขเลยเอาละ ค่ะคุณผู้ชมแน่นอนไปบ้านพี่ โอ้ไหนตัวเลขอ่า
ฮายยี่สิบล้านทั้งทีนี่คือตัวเลขบ้านของพี่ฮายอภพรนะคะ
อย่างเช่นเราไปเจอแม่ฮายวันที่สิบเอ็ด
แล้วก็หนึ่งหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้

เลขที่มันอยู่ใกล้ตัวเห็นปุ๊บซื้อปั๊บแต่ก็อยู่ที่กำลังทรัพย์ด้วยนะจ๊
เออนะคะก็เป็นสีสันนะคะหยิบมาฝากค่ะ

บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์